เรื่องกรณีอุ้มนักศึกษาปริญญาโทชาวจีน

เพราะอุ้มเรียกค่าไถ่และชาติเดียวกันทำกันเองอะค่ะ

เป็นนักศึกษาปริญญโทชาวจีนที่มาเรียนอยู่ที่ไทย

มีรถตู้เอาผ่านมาสีดำโฉบมาฟ้าบ

เนี่ยวงจรปิดมันก็มีภาพอะค่ะ

เพื่อนก็พยายามดันตัวน่ะเห็นไหม
เพื่อนก็คือยันตัวเขาโดนเข้าไปในอัลผาดด้วย

แล้วก็รีดไถ บิตคอยน์ก่อนเลย
เขาบอกโอนเป็นบิตคอยน์ก่อนโอนไปให้เกือบล้านนะคะ
รอบ แรก เดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยวนี้เขาปล้นบิตคอยน์กันแล้วเนาะ
ใช่นอกจากป้นบิตคอยน์เงินสดด้วยโอนไปอีก
แล้วพอได้ทั้งบิตคอยน์ได้ทั้งเงินสดไม่พอ

โอนบิตคอยน์มาอีกเกือบล้าน
คือเหมือนแก๊งนี้ไปได้ข้อมูลมาว่า
ผู้เสียหายเขาเพิ่งได้ไปเขาเพิ่งได้เงินมาก้อนหนึ่ง

ประเทศจีน คือ รู้ใช่คือรู้ว่าผู้เสียหายมีเงิน
ก็เลยมีการเหมือนอุ้มไปเรียกค่าไถ

จากเอกมัยแล้วเอาเขาไปทิ้งไว้ที่ย่านมีนบุรี
แต่ตำรวจต้องชมนะตำรวจทำงานเร็วจริงนะคะ

จับได้ริมถนนอำเภออรัญญประเทศที่สะแก้วค่ะ

มีนกต่อมีคนร้ายคนร้ายอะสามนกต่ออีกหนึ่ง

พฤติการชัดเจนมากไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น

ร่วมกันกันโชคทรัพย์ร่วมกันเรียกค่าไถ่
แล้วก็พกพาอาวุธเข้าไปในที่สาธารณะ

คือจับได้ระหว่างเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศ

ซึ่งจริงเมื่อวานนี้จังหวะที่แบบจับได้

ทำนองว่าแบบเขาจะแบบติดต่อสถานทูตให้เขา
เขาจะคุยกับสถานทูตเขาโดนหลอกมาอีกที

เหมือนกับอ้างอิงไปถึงสถานที่สถานที่หนึ่งที่
มันจะมีแก๊งคนจีนที่เขารู้กัน

และจะขอคัดค้านการประกันตัวด้วย

จะมีมากกว่าชาวจีนแค่สามคนที่จับได้ไหม

ก็คือน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยในไทยนั่นแหละ

ยังเหลืออีกสองคนซึ่งก็อาจจะต้องล่าช้าหน่อยเพราะว่า

เดี๋ยวพอสอบปากคำเสร็จก็จะต้องนำตัวส่งสาร
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาโวยวายบอก
ขอคุยกับสถานทูตให้ติดต่อสถานทูตเนี่ย

เขาแจ้งสถานทูตอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แต่ถ้าญาติของผู้เสียหายต้องการจะติดต่อเอง

เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องดำเนินการด้วยการแจ้งอยู่แล้ว

สินได้หลายรายการเหมือนกันแต่จะเป็นของผู้เสียหายไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้ผู้เสียหายมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถ้าสอบผู้ต้องหาแล้วมีเบาะแสเพิ่มก็จะสามารถออกหมายค้นได้อีก
ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่ได้ออกหมายจับใครเพิ่มนะคะ

แล้วก็มีรายงานว่าล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสนทองหล่อคุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนทั้งสามรายที่ก่อเหตุอุ้มรีดไถนักศึกษาปริญญาโทคนนี้เนี่ย
ขออำนาจสารอาญากรุงเทพใต้ฝากขังผลัดแรก
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นจุดที่เขารู้กันว่าไอ้พวกสีดำค้ามนุษย์
หรืออะไรที่ผิด กฎหมาย ต่างๆ เป็นของคนจีนนะคะที่ทำตรงนั้น ก็ รู้อยู่กันอยู่ แล้ว
แล้วเขาบอกว่าตัวการใหญ่เป็นนักธุรกิจที่เป็นที่รู้จัก
แล้วก็ภายคนจีนค่ะ ภายนอกคือดูเป็นแบบนักธุรกิจใจบุญ คนจีนหรือคนไทยอ๋อ
ทำการกุศลใจกว้างทำความดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังแบบ
นี่คุณชูวิทย์บอกใช่ไหม ไม่อันนี้สื่อจีนสื่อจีนนี่ถามนี่ถามเพื่อนที่อยู่ที่จีน
เพื่อนไปค้นข้อมูลมาให้เขาบอกว่าอันนี้สื่อจีนรายงานนะคะ
อ้างอิงจากสื่อจีนเขาบอกว่าก็จริงแล้วเบื้องหลังก็มีค้ามนุษย์เอ่ย
หรืออะไรแบบนี้มันคือมันมีอยู่แล้วก็จริงแล้วเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้
ไอ้นักธุรกิจคนนี้ค่ะจริงๆอะจะต้องถูกจับดำเนินคดีที่ไทยตั้งแต่ปีที่แล้วเขาแบบ
ไทย แต่ไม่โดน แต่
แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับจีนเหมือนกันว่าจะเอายังไงเรื่องนี้